คือเขามีแฮชแท็กตอนนี้แล้วก็มีแบบแท็กข่าวใส่ไข่มานะคะ
เรื่องของคุณมิวสุภสิทธิ์น้องมิวอะนะคะ

คือเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเกี่ยวกับว่า

ต่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความคล้ายคลึง
แล้วก็คุณสุภสิทธิ์จงชีวิวัฒน์เนี่ย
เนื่องมาจากมันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่า
แล้วก็วีดีโอประกอบเพลงของน้องมิวเนี่ย
ก็มีการเผยแพร่ออกไปทางออนไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
หลังจากมีวีดีโอเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง
สื่อแล้วก็สังคมออนไลน์ถึงความคล้ายคลึง
อย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยนะลองสังเกตนะ
ของรูปแบบการนำเสนอการเล่าเรื่องแนวคิด
รวมไปถึงการลำดับภาพในวีดีโอ
จนนำไปสู่กระแสเรียกร้องผ่านทางเว็บไซต์ทวิตเตอร์

แล้วก็มีมิวสุประสิทธิ์ชอบก๊อปคนอื่น
ให้คุณสุประสิทธิ์ก็คือน้องมิวออกมาแถลงการขอโทษ
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ครับ
ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
แต่ตอนนี้ในทวิตเตอร์ก็มีแฮชแท็กคำนี้เกิดขึ้นมา
ก็อยากจะมีแบบว่าข้อเรียกร้องในการแบบออกมาขอโทษ

เพราะว่าทุกคนก็จะแบบแท็กมาแท็กมาอะไรอย่างนี้
ซึ่งข่าวนี้มันเป็นมาประมาณสองสามวันแล้วนะครับ

มีแบบแฟนคลับเขาก็ออกมาโต้เถียงกันอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวต้องรอน้องมิวออกมาพูดแล้วกันนะว่า

ถ้าการเมืองแล้วสู้ตายนะเออนะ

บ